ท่านผู้ชมครับโควิดสิบเก้าดูความคืบหน้าอาการของนครชวนชื่นหน่อยนะฮะ
นครชวนชื่นตลกอาวุโสตลกคนดังวัยหกสิบสี่ปีติดโควิดสิบเก้าแล้วเชื้อลงปอด
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาพี่หนุ่มกัญชัยในข่าวใส่ไข่ที่ไทยรัฐทีวีเปิดเผยว่าคุยกับลูกสาว
แล้วก็ลูกเขยของนครบอกว่าวันนี้อาการหนักหนักกว่าเดิมเพราะว่านอกจากเชื้อโควิดลงปอด
ทำให้เกิดไตวายด้วยนะต้องฟอกไตด่วนนะครับเราคุยกับคุณไอซ์ลูกสาวของนครแล้วก็คุณแบงค์ลูกเขยนะครับ
เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาไอซ์กับแบงค์เนี่ยบอกว่า
ไล่เรียงแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าบ่ายวันนี้ได้รับแจ้งจากคุณหมอ ว่านครอาการแย่ลงจากเมื่อวาน
สาเหตุมาจากโควิดลงปอดปอดอักเสบมากขึ้น
เชื่อมโยงการทำงานไปถึงไต ไตรับไม่ไหวเลยเกิดอาการไตวาย
วิธีการรักษาในเรื่องปอดของนครที่ติดเชื้อจำเป็นต้องให้ออกซิเจนเข้าร่างกาย
โดยใช้วิธีนอนคว่ำและให้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
แต่อาการยังไม่ดีขึ้น จึงต้องใช้วิธีสุดท้ายนั่นก็คือการฟอกไต
เพื่อให้ไตกลับมาปกติ ลูกสาวบอกว่าคุณหมอแจ้งว่า ค่ะ
การที่ระบบช่วยชีวิตของผู้ป่วยเริ่มทำงานหลายอย่างพร้อมกัน
มันจะทำให้ร่างกายเริ่มล้มเหลวคุณหมอเลยไม่สามารถรับปากได้เต็มที่ว่า
นครอาการจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่ สิ่งที่ทำได้คือประคองอาการทางเดียว
ก็คือต้องทำให้โควิดเนี่ยหายไปจากปอดให้ได้ค่ะนี่คือสิ่งที่จะต้องทำนะครับ
ดังนั้นขั้นตอนต่อไปในการรักษาคือต้องฟอกไตวันละสองสามครั้ง
ในช่วงท้ายคลิปนะครับลูกสาวนครแล้วก็คุณแบงค์ลูกเขยด้วย ได้ยกมือไหว้ขอความช่วยเหลือเลยนะฮะ
โดยบอกว่าถ้าคุณหมอท่านใดดูอยู่ ท่านคุ้นเคยกับการรักษาในเคสลักษณะแบบนี้แบบนคร
อยากรบกวนให้ติดต่อหาลูกสาวลูกเขยนครหน่อยหรือติดต่อไปที่โรงพยาบาล ที่นครอยู่ก็ได้นะครับ
ลูกสาวลูกเขยบอกนะครับกราบขอรบกวนช่วยครอบครัวพวกเราด้วย
ขอให้ติดต่อลูกสาวลูกเขยหรือว่าติดต่อไปที่โรงพยาบาลวิพาราม
และประโยคที่บีบหัวใจมากที่สุดที่ได้เห็นในคลิปนะครับ ก็คือประโยคที่ลูกสาวนคร พูดขอบคุณทุกกำลังใจทั้งน้ำตา
เธอบอกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาสอบถามขอบคุณจริง
ถ้ามีหมอท่านไหนขอให้ช่วยพ่อหนูด้วย
เกิดจากภาวะที่โควิด ลงไปที่ปอด
แล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้น
จะบอกว่าวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือ คุณหมอก็ได้แต่ใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
คุณหมอบอกว่าวิธีสุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือ ใช้วิธีการฟอกไต
เพื่อให้ไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติ
อยากให้ แบบติดต่อหาพวกเราหรือติดต่อหาทางโรงพยาบาล วิภารามที่พัฒนาการนะครับ
ว่าจะมีช่องทางไหนหรือวิธีการไหนเพิ่มเติม
ที่จะทำให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นได้

ล่าสุดคุณแจ๊สชวนชื่นนะครับก็ติดโควิด
ในเวลาใกล้เคียงกับนครแต่ว่าออกมาแล้วเมื่อวานนะฮะ
แจ๊สชวนชื่นได้ส่งกำลังใจไปถึงนครนะครับ
แล้วก็วิงวอนไปยังคุณหมอที่จะสามารถช่วยนครได้
บอกว่าหลังจากลูกสาวนครลงคลิปอัปเดตอาการคุณพ่อไปเนี่ย
กำลังใจจากแฟนและคนบันเทิง
ประชาชนทุกคนท่วมท้นจริง
แจ๊สชวนชื่น นับถือนครเหมือนพ่อนะครับ
คลิปให้กำลังใจนครครอบครัวนครด้วย

หากใครพอจะรู้จักคุณหมอที่เชี่ยวชาญ
หรือมีวิธีจะช่วยนครได้ในช่วงเวลานี้
ขอให้ช่วยแจ้งครอบครัวของนครด่วนเลยนะฮะ จะวอนขอทุกท่านนะครับช่วยส่งต่อนะครับผม ไปหาทีมแพทย์
ให้มาช่วยรักษานครด้วยนะครับผม
เหมือนในเคสของท่านผู้ว่านะครับ
ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องปอดที่โควิดเข้าไป
อาการนครก็แย่อยู่ด้วยตอนนี้นะครับ

ส่งต่อไปถึงผู้ที่รักษาผู้ว่าก็ได้นะครับ
หรือทีมแพทย์ใครที่เก่งก็ได้ครับ
ติดต่อไปที่ครอบครัวนาคอมได้เลยนะครับ
ก็นี่แหละฮะอัปเดตอาการล่าสุดของนครนะครับ

รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ